เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ล่าสุดที่สงขลากันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเริ่มคลี่คลายแล้ว
ก็เริ่มกลับบ้านกันได้แล้วหลังจากที่อบพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงนะคะ
ว่าราชการจังหวัดก็ลงพื้นที่ไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะช่วยเหลือเยียวยาในลำดับต่อไป

รายงานมาจากอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ

ท้องฟ้าก็เปิดตลอดทั้งวันนะคะ
แต่ว่าริมทะเลที่ที่ฉันยืนอยู่ขณะนี้
ก็ค่อนข้างที่จะมีลมพัดแรงแต่ก็ไม่แรงเท่ากับเมื่อวานนะคะ
วันนี้ชาวบ้านหลายคนเริ่มกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ

ทำให้ทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชน
เดินทางไปมอบน้ำแล้วก็มอบสิ่งของให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
ชาวบ้านที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาวันนี้เริ่มกลับเข้าบ้านเรือนนะคะ

บางคนหลังคาบ้านปลิวหายไปกับแรงลม
ต้องรอการเยียวยาจากเจ้าหน้าที่นะคะ

โดยบ้านหลังนี้นะคะก็อบพยพเด็กเล็กวัยเพียงสิบเอ็ดเดือนค่ะ
ในช่วงที่ได้รับอิทธิพลจากพายุซัดเข้าฝั่งอย่างฉุกระหุกค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
พร้อมกับฝากถึงประชาชนนะคะ

เราไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
ฟังเขาดีว่าพอเกิดขึ้นมา
แล้วเราเอาอะไรแต่ใครเนาะของงั้นคือว่าเราไม่เอาก็ได้แต่เอาลูกล้านก่อนที่ว่าคนแก่ที่ว่าอยู่ในบ้านเราต้องพาไปก่อน เรื่องพายุ

ก็สังเกตดูลมทิศทางลมนะคะ
แล้วก็สัตว์ทุกชนิด

เพราะสัตว์มันจะรู้ ว่าจะมีพายุหรือว่ามี
แล้วก็ลมถ้าจะมีพายุส่วนมาก
ลมมันจะเป็นลมลมฝั่งตกมา

เพราะว่าปกติฤดูนี้มันจะมีลมฝั่งออกมา
แต่ก่อนที่จะมีพายุมันจะมีลมฝั่งตกมาก่อน
เลยเลยพูดกันทุกคนในหมู่บ้านพูดกันหมดว่า
มันผิดมันผิดธรรมชาติใช่ค่ะ
พออยู่ชายทะเลต้องรู้
ต้องรู้จักสังเกตดูว่าอะไรเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีบ้านเรือนประชาชนถูกต้นไม้ล้มทับบ้านค่ะ
มีกระเบื้องหลังคาบ้านปลิวว่อนไปหลายแผ่นค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้แล้ว
เพราะเกรงว่าต้นไม้จะถล่มลงมาทำให้คนในบ้านบาดเจ็บได้ค่ะ
ส่วนสองสามีภรรยาคู่นี้ก็ช่วยกันซ่อมแซมบ้านซึ่งเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมหาดค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้ก็ถูกคลื่นซัดจนเสียหายและกินพื้นที่เข้ามา
วันนี้จึงต้องเร่งเคลียร์พื้นที่ด้วยการตักทรายใส่กระสอบแล้วก็วางลงไปในจุดที่ถูกน้ำซัด
เพื่อเตรียมรองรับหากเปิดหากเปิดร้านแล้วนะคะในอีก สองถึงสาม วันค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายวีรนันเพ็งจันทร์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาแล้วก็หน่วยงานเอกชน
ก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์แล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนในพื้นที่
พร้อมกับสอบถามถึงความต้องการของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุในครั้งนี้
เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไปนะคะ
แล้วก็อยากให้ประชาชนกลับไปประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยเร็วค่ะ
ส่วนความเสียหายในพื้นที่นั้นส่วนใหญ่ก็เป็นกระเบื้องปลิวนะคะแล้วก็ต้นไม้หักโค้นพร้อมกับขอบคุณ
ชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ในการอพยพไปที่ปลอดภัยค่ะ คือบ้านเรือนเสียหายเนี่ยในพื้นที่เก้าอำเภอของเราที่รับผลกระทบเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลังนะครับ
ซึ่งก็ไม่มีว่าบ้านพังหรืออะไรแต่ว่าหมายความว่ามีกระเบื้องปิวบ้างเก้าแผ่นสิบแผ่นนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในระดับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ยังยังอยู่ในขีดความสามารถที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะช่วยเหลือได้
แล้วผลกระทบอื่นก็มันมีต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าล้ม ทับถนนตอนนี้ก็แก้กันอยู่
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายังได้กำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะให้เร่งสำรวจความเสียหายรวมถึงความเสียหายทางด้านการเกษตรและก็ดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของประชาชนให้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมคะพายุที่พัดผ่านเข้ามาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำให้หลายจังหวัดที่จะต้องได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะต้องเตรียมเตรียมพร้อมในการรับมือเช่นเดียวกับที่อำเภอระโนดค่ะแต่โชคดีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ช่วยกันป้องกันแล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขรวมถึงชาวบ้านเองก็ได้ให้ความร่วมมือเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ขณะที่บางคนนะคะก็ได้มีได้ใช้ความเป็น
ดูแรงลมแล้วก็ประเมินสถานการณ์ทำให้ที่อำเภอระโนดรวมถึงอำเภอสทิงพระแล้วก็อำเภออื่นๆที่อยู่ติดชายทะเลไม่เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ